ไปดูเรื่องนี้กันบ้างที่จังหวัดจันทบุรีฮะ
ชาวบ้านเขารวมตัวกันไปแห่ผ้าป่า
บอกเลยว่าขบวนแห่ที่นี่เขาไม่ธรรมดาครับ
สร้างมาแล้วสร้างมาแล้ว โอ้ย เสียงส

สวัสดีพี่น้องสารคามสู่สุคนนะคะ

ใหญ่มากเลยโอ้โหใหญ่จริง
ตั้งแต่กลางวันยันกลางคืนกันเลยทีเดียวนะครับ
นี่คือบรรยากาศขบวนแห่ผ้าป่าของชาวบ้าน
ในตะบนบ่ออำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
เขาร่วมกันแห่ไปถวายที่วัดวังสรรพรส
เนื่องจากเป็นวันเทศมหาชาติครับ
ชาวบ้านในพื้นที่นะฮะเขาก็พากันมา

รถพ่วงข้างนะหรือว่ารถซาเล้ง

มีกิ่งมงกิ่งไม้ในนั้นก็เป็นพวกผ้าป่าต่าง
มีสิ่งของปัจจัยต่างที่ประชาชนในพื้นที่เขาร่วมกันบริจาคมานะครับ

เท่าที่เห็นมีขนม มะพร้าวมะนาวมะละกอผลไม้เพียบ
บางคันนะโอ้โหเด็กชอบ

ห้อยมาเลย แทบจะสอยเอานะ โอ้โห
เป็นผมสมัยเด็กผมไม่สอยผมโดดคว้าเลย

แต่อย่างนี้ทุกขบวนต้องเข้าวัดก่อนนะครับ

งานนี้เครื่องเสียงมาเต็ม
แล้วก็แน่นเลยนะครับ

มาด้วยมาด้วย

โอ้แห่แต่เช้ายันเย็น คุณผู้ชมฮะที่วัดวังสรรพรสแห่งนี้ครับ เหนียว
บรรยากาศคึกคักแล้วก็ไฮไลท์ในงานก็มาถึงนะฮะทุกคนต่างร่วมใจกันมาเต้นเต้นเต้น
ประกอบพิธีและเมื่อถึงเวลาปลดปล่อย ปลดปล่อยของ ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คือช่วงที่จะปล่อยให้เด็กน้องหนูหรือว่าใครหลายคน
ไปหยิบของต่างที่อยู่ที่รถซาเล้งหรือว่ารถจักรยานยนต์พ่วงข้างไงล่ะครับ
เขาบอกว่าช่วงเวลาที่ไปหยิบไปคว้ากันนะไม่ถึงสาม
ทีหมดหมดเกลี้ยงเรียกได้ว่าเอาไปยันล้อเลย
ล้อไม่ต้องเอาไปนะจ๊ะท่อไอเสียก็เหลือเอาไว้เขาบ้าง
เอาไปแต่ต้นมงต้นไม้กับขนมขนมที่เขาแขวนติดไว้ก็พอจ้ะ
คึกคักมากให้ดูบรรยากาศแบบนี้เพราะงานแบบนี้
เอาจริงแทบไม่ค่อยได้เห็นมันมีน้อยแล้วล่ะครับ
ก็เป็นการตกแต่งแบบแปลกตาด้วยเหมือนกันนะคะ